เรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยโปรแกรมถึงแม้ว่าการแข่งขันลีกเนี่ยจะยังไม่แน่ชัดว่ากันยายนเนี่ยวางไว้ก่อนไม่รู้จะเตะได้หรือไม่ได้นะครับ
แต่ที่แน่ๆโปรแกรมทีมชาติก็คงต้องวางไว้หลังจากนั้นเหมือนกันซึ่งก็คาดกันว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพจะกลับมาในช่วงเดือนกันยายนนะครับรวมถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหลังจากนั้นด้วยครับ
แน่นอนครับเรื่องนี้มีการเปิดเผยจากคุณพาทิศสุภพงศ์ครับ
รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่าเบื้องต้น
วางแผนเอาไว้นะครับว่าฟุตบอลคิงส์ครับ
ก็จะเตะเดือนกันยายนโดยประเมินสถานการณ์จากความเป็นไปได้
เนื่องจากโควิดสิบเก้านะครับตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วในประเทศไทย
ก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงแปดกันยายน
แล้วก็การแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียสามนัดสุดท้าย
มีแนวโน้มนะครับจะแข่งขันในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน
ก็ต้องพิจารณาถึงสถานการณ์ณวันนั้นด้วยครับว่า
นโยบายจากภาครัฐจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับ
ซึ่งปีนี้นะครับมันมีปัญหาอย่างหนึ่งเรื่องของการเชิญทีมนี่แหละครับ
จะสามารถหาทีมมาแข่งขันได้หรือไม่
แต่สมาคมก็มีการวางแผนดำเนินการจัดการแข่งขันไว้ล่วงหน้า
ก็จะสามารถดำเนินการต่อเนื่องได้ทันที
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำอดีตผู้จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ให้นักเตะชาบาแก้วนะครับที่เคยร่วมงานกันเข้ามาช่วยงาน
ที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
หลังจากเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า จนทำให้ฟุตบอลหญิงไม่มีโปรแกรมแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับมาดามแป้งรับนักเตะ สิบเจ็ด คนที่จบการศึกษาปริญญาตรี
เข้าเป็นพนักงานเพื่อแก้ปัญหานักเตะที่ไม่มีหลักประกันในชีวิต
ดามแป้งก็บอกนะครับว่าเธอทราบถึงความลำบากของนักบอลหญิงในช่วงโควิด สิบเก้า
ซึ่งไม่มีคิวเตะเลยทำให้ขาดรายได้จากเบี้ยเลี้ยงการฝึกซ้อมและส่วนใหญ่ก็ไม่มีเงินเดือนด้วย
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ยังมีสถานะเป็นพนักงานของเมืองไทยหลังทำหน้าที่เพื่อชาติอย่างเต็มที่
แม้งานออฟฟิศอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยแต่ก็สามารถที่จะเรียนรู้กันได้โดยจะแบ่งไปปฏิบัติงานในส่วนต่างๆเพื่อพัฒนาศักยภาพต่อไป
สำหรับนักฟุตบอลที่เข้ามาช่วยงานก็นำโดยกาญจนาสังเงินนะครับ
นัฐการชินวงรัติการทองสมบัติก็เคยไปรับจ้างขับแกร็ปมาด้วยนะครับ
รวมถึงช่วยญาติทำบ่อเลี้ยงกุ้งทุกคนก็ต้องต่อสู้กันไปแหละครับ